ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่จังหวัดตากคุณผู้ชมพระสงฆ์ขึ้นรถกระบะครับ
แล้วก็ขับรอบหมู่บ้านสวดมนต์แล้วก็พรมน้ำมนต์ ไปอย่าง
ไล่โควิดออกจากหมู่บ้านคือมันเป็นความเชื่อเนอะ
ทำแล้วสบายใจก็ไม่ว่าครับทำไปได้นะฮะไปดูคลิปหน่อย
นี่เห็นไหมได้ยินเสียงพระท่านสวดนะฮะ
เป็นชาวบ้านที่ ตำบลแม่จันทร์นะฮะอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวกะเรียงครับแล้วเขาเชื่อมเรื่องของฤษีนะ
แล้วก็ผีสางนางไม้ต่างก็ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์ครับ
นั่งท้ายกระบะไปสวดมนต์พรมน้ำมนต์กันไปรอบหมู่บ้านนะ
ประจำแบบนี้ทำทุกเช้าทุกเย็นเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ
กับชาวบ้านที่เป็นชาวกะเหลี่ยงแล้วก็เชื่อว่ามันจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
โดยเฉพาะขับไล่โควิดออกจากหมู่บ้านได้
ขณะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ร่วมกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้นำหมู่บ้านนะตั้งจุดตรวจใช้รถกระจายเสียงประชาสัมพันธ์กับเรื่องของโควิด สิบเก้า
ขอความร่วมมือให้อยู่แต่ในบ้านอย่าเพิ่งออกมา
โดยเฉพาะคนที่กลับมาจากกรุงเทพถือว่าเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยงต้องกักตัว สิบสี่ วัน
ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ส่วนที่บริเวณเทวาลัยเทพตะเคียนทองริมถนนสายเชียงใหม่แม่ออนตำบลท่าสาราอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ
แล้วก็เท้ามหาพรมความสูง สิบเอ็ด เมตร แกะสลักจากไม้ตะเคียนทอง สิบเจ็ด ต้น ไปประดิษฐาน
แล้วก็ยังมีพระพิคเนตสามเสียนที่แกะสลักจากไม้ตะเคียนทองเช่นเดียวกัน
อันเชิญไปประดิษฐานเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งองค์
ให้ประชาชนเดินทางไปกราบไหว้บูชาขอพรแล้วก็เชื่อว่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่โควิด สิบเก้า ได้เหมือนกัน
หลังจากเสร็จพิธีชาวบ้านก็แห่ไปดูน้ำตาเทียนครับ
แน่นอนครับลุ้นการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถึงแม้เดือนเมษายนจะไม่ออกเดี๋ยวสองพฤษภาคมมาแน่
ความหวังของปวงชนชาวไทย
อย่างน้อยก็มีเงินเอาไว้รักษาตัวเองเนอะถ้ามันถูกขึ้นมา